แต่หลังจากที่มีการผ่อนคลายนะครับ
ในเฟสที่เรียกว่าผ่อนสำหรับกิจการสีแดงเนี่ย

ก็คือต้องดูหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
นับจากนี้ไปว่าเอ๊ะเจ็ดวันสิบสี่วัน
จะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
แต่เราก็อยากให้บ้านเรากลับสู่ภาวะปกติแบบจริงซะทีเนาะ
ทีมข่าวของเราเมื่อคืนนี้ออกสำรวจ
เพราะว่าออกไปถ่ายทำข่าวได้แล้วนะ
หลังช่วงเวลาก่อนหน้านั้นคือเคอร์ฟิลล์๕ทุ่ม
แต่เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าไม่มีเคอร์ฟิลล์แล้ว

ไปสำรวจตรวจสอบในหลายพื้นที่ไปที่กำแพงเพชรกันก่อนนะครับ
ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ตระเวนเข้าไป เนี่ยสำรวจตามร้านค้าร้านอาหารโดยเฉพาะร้านป้าปากแดงนะครับที่ตลาด
ก็มีลูกค้ามาซื้ออาหารจากร้านของคุณป้าจนคุณป้าขายหมดเกลี้ยงเลย
โดยบรรดาลูกค้าก็บอกว่ารู้สึกผ่อนคลายแล้วนะ
คือไม่ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็ในตลาดเนี่ยก็จะมีร้านอาหารกลางคืนเนี่ย
เปิดให้ลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกค้ามานั่งทานที่ร้านจำนวนมากแล้ว
เขาบอกโอ้โหขายหมดเกลี้ยงเลย
น้ำทรงน้ำซุปในหม้อหมดเกลี้ยงเลยคุณ

เจ้าของร้านเปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็มาแนะนำอยู่นะครับ
ว่าถ้าให้ลูกค้ามานั่งทานก็ให้ลูกค้าเว้นระยะห่าง
หรือว่าทางตัวแม่ค้าเอง
พ่อค้าเองก็ต้องจัดพื้นที่ให้ลูกค้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่ก็ย้ำว่าเรายังไม่ประกาศยกเลิกพรกรฉุกเฉินนะ
แม้ว่าเคอร์ฟิลล์จะยกเลิกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ตามนะครับ
แต่พรกรเรายังมีข้อกำหนดต่างอีกมากมาย
ตัวแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าขายของดีขึ้น

ใช่ นะฮะผู้สื่อข่าวของเรายังตระเวน

ก็พบว่าร้านสะดวกซื้อเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
แต่ก็ยังมีลูกค้าไม่มากนักนะครับ
ตามท้องถนนก็เริ่มจะมีรถอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มาก
ส่วนแหล่งบันเทิงต่างยังไม่เปิดแน่นอน

ร้านอาหารคุณต้องสำรวจตรวจสอบของคุณ
ว่าคุณจดทะเบียนเป็นอะไร

ร้านอาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดนตรีสดหรือว่าเป็นสถานบันเทิงกันแน่
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดเป็นพวกสถานบันเทิง
อยู่ดีจะเห็นว่าช่วงนี้ร้านอาหารเปิดให้บริการได้
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนมาเป็นขายอาหารได้ไหม

ใช่ค่ะก็ต้องดูว่าการจดทะเบียนของคุณเป็นอย่างไรนะฮะ

กลุ่มที่บางคนไปฉลอง
แต่บางกลุ่มนะเขาชินกับสิ่งที่มีเคอร์ฟิลล์มาแล้ว

อย่างนี้ค่ะที่กาลสินบริเวณรอบเขตเทศบาล
หลังห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ดูสิคะตามท้องถนนยังคงเงียบ

ช่วงกลางค่ำกลางคืนมันต่อเนื่องกันมาเป็นเดือน
แล้วตามร้านอาหารสถานที่นั่งดื่ม
ทุกร้านเขาก็ปิดตั้งแต่สี่ทุ่ม

ไม่ได้ขยายเวลาให้นั่งทานในร้าน
แล้วก็ไม่ได้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทีนี้ผู้ประกอบการร้านอาหารสถานบันเทิงเอง
ก็จะต้องตรวจสอบใบอนุญาตอย่างที่บอกแล้วค่ะ

ถ้าเกิดภาพรวมในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
ปลดล็อกเนี่ยก็ไม่ได้มีการกระทำผิดอะไรนะคะ
ครับ เราไปสำรวจตรวจสอบกันต่อฮะที่บึงกาฬครับ
ก็ที่บึงกาฬก็มีการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ในการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดภายหลังมาตรการผ่อนคลาย
ก็มีคำสั่งยกเลิกจุดตรวจบางแห่งนะฮะการควบคุมการแพร่ระบาด

จำนวน ห้า จุดตรวจก็ยกเลิกไป
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่กักตัวของจังหวัดบึงกาฬจากเดิม
คือมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีศูนย์การศึกษาบึงกาล
ส่วนมาตรการอื่นก็ให้เป็นไปตามที่ส่วนกลางกำหนดนะครับ